ชวนคุณน้ำแข็งคุณขวัญคุณผู้ชมมาตื๊ดกันหน่อยไหม
เวลากี่โมงบอกก่อนตื๊ดอะพากี่โมง
โมงเช้าเจ้าหน้าที่ไปตรวจนะครับ
ปรากฏว่าที่นี่ยังเปิดเพลงตื๊ด
คือเวลาที่เห็นข่าวแบบนี้ตีสามแล้วก็ว่าแบบหนักแล้ว

เปิดยันหว่างเจ้าหน้าที่ระยองนะครับ

สถานบันเทิงแห่งนี้ให้คุณผู้ชมไปดู
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กันฮะ
เอาเลย ไป
เปิดตรงไหนอะไฟ ไฟเปิดตรงไหน นั่งก่อน

เปิดไฟ

โอ้โห อ้าวพวกเราเต้นฮะขอดูคลิปอีกทีนี่คุณขวัญ นี่หกโมงมันต้องออกจากบ้านไปทำงาน
เดี๋ยวนะไม่รู้ว่าอันนี้คือเขาเป็นปาร์ตี้อะไรปาร์ตี้ปาท่องโก๋โจ๊กน้ำเต้าหู้ ไม่น่าใช่นะ
ปาร์ตี้เตรียมตักบาทไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมฮะคือชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะฮะและปรากฏพบจริงนะครับที่ระยอง
ชุดปฏิบัติการพิเศษปกครองจังหวัดระยองพร้อมด้วยตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ของสพเมืองระยองเข้าตรวจค้นคือมันลักษณะเป็นตู้คอนเทนเนอร์
ทำเป็นสองชั้นทำเป็นอาคารเลยคุณนะครับ
ในชุมชนก้นปึกที่ตำบลเชิงเนินนะอำเภอเมืองระยอง
คือตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดเนี่ยนะฮะ
สืบทราบว่าสถานที่แห่งนี้มักจะจัดปาร์ตี้ยันหว่าง
ทุกวันพฤหัสสบดี คือข้ามคืนวันพุธ
มาถึงเช้าวันพระฤหัสบดี นี่เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่เมื่อเช้าเลย
หกโมงเช้ายันหว่างใช่ไหมเดี๋ยวจะไปจับซะหน่อยเพราะเปิดเข้าไป
เพลงดังสนั่นไหมฮะ แสงสีเสียงยังมีอยู่เลยนะครับ ใช่สิ
แล้วก็สั่งเปิดไฟจนเจอยาเคและยาอีตกอยู่ตามพื้น อ้าว
ระหว่างตรวจค้นมีนายหนูอายุห้าสิบปีรับว่าเป็นเจ้าของสถานที่ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีนายแดดนะฮะคนรูปร่างใหญ่เดี๋ยวจะได้เห็นในคลิปนี้นะฮะ
ในคลิปข่าวซึ่งเป็นเพื่อนของนายหนู

บอกเอ้ยมาจับได้ไงเนี่ยมีสิทธิ์อะไรเนี่ย
คุณผู้ชมดูตอนที่โตเถียงกับเจ้าหน้าที่นะครับ
คุณเข้ามาอะไรอยู่ดีมาแล้วก็ตัวตรวจมาจงมาจับ
เอาเขาคุณว่าคุณจัดปาร์ตี้กัน เออทำไมอะ คุณพูดหัวหมอนี่อย่าไปคุยไม่เป็นไร

โอ้โหเขาเรียกที่นี่ว่าในบ้าน

มาจับ มีสิทธิ์อะไร โอ้พี่ไลฟ์ด้วยอะค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังเจอนักท่องเที่ยวอีกสิบสี่คนฮะ
เป็นหญิงเจ็ดเป็นชายเจ็ดทั้งหมดนะ
คุณนี่ก็ผิดอีก
เป็นเยาวชนอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนทั้งหมด
แล้วเนี่ยไอ้ที่ทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วทำเป็นเหมือนผับเนี่ย

สถานบริการหรือเป็นแค่บ้านอย่างที่เขาบอก
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเนาะ

ถูกต้องแล้วก็เปิดเกินเวลาอีก

แล้วยิ่งดูสิเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลย